เรื่องนี้ไม่ทนแล้วเหมือนกันค่ะไม่เกี่ยวกับเรื่องของผู้
เงาดำมาแล้ว ใช่ค่ะแต่ก็รู้เห็นพฤติการของเขา
ในการขโมยหมดเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน
ที่ร้านคนปากพนังข้าวแกงใต้อยู่ที่อำเภอไซน้อย
ที่นนทบุรีนะคะนี่สักตีสามตีสี่
ชี้เลยตามกล้องวงจรปิดคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะ
ก็มาจอดที่ข้างร้านแหมก่อนลงมือก่อเหตุ
ชิลด้วยนะคะคุณนั่งสูบบุหรี่ก่อนแล้วก็เดินเข้าไป
ยกถังแก๊สออกมายกถังแก๊สออกมาแล้วไปตั้งเอาไว้ข้างถนน
ใกล้ใกล้กับร้านอีกร้านหนึ่งคือร้านก๋วยเตี๋ยว
หลังจากนั้นทำไมรู้ไหมกลับเข้ามาอันนี้คือคืนเดียวนะ
ยกถังแรกไปวางย้อนกลับเข้ามาอีกแล้วยกอีกถัง
แล้วยังเอาเตาปิ้งย่านออกไปด้วยก่อนที่จะเอาขึ้นมอเตอร์ไซค
ขี่หลบหนีไปเลยนะคะแถมยังขี่ย้อนสอนไปทางถนนบางกรวย
ไซน้อยคุณป้านาราธิบค่ะอายุหกสิบห้าปี
เจ้าของร้านบอกโอ้ยฝากเถอะคุณตำรวจตามมาหน่อย
ช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ย่ำแย่ขายได้วันหนึ่งไม่เท่าไหร่
ยังโดนขโมยถังแก๊สเป็นประจำ แล้วคุณป้าเจ็บใจนะแหม
ขโมยกันแบบใจเย็นใจเย็นนะ อ๋อนั่นสิคะ
ตอนนั้นประมาณตีสองป่ะตีสี่ตีสี่สามนาทีเนอะ

แล้วตอนนี้เริ่มไปเอา
ลุกมา อ๋อมาเข้านี่ใช่ไหม ที่ห้องนี้

อันนี้ยกไปแล้ว โอ้โห ครับ
คืนเดียวยกไปสองถังแล้วไอ้ก่อนหน้านั้นป้าบอกว่าอันนี้มันเป็นรอบนี้แหละ
ถังที่สี่แล้วคุณป้านราธิบบอกเลยนี่เธอสงสารบ้างนะ
คนขายของเนี่ยเขาขายวันหนึ่งได้ไม่เท่าไหร่
ตอนนี้ค่าคลองชีพก็สูงตำรวจเห็นคลิปแบบนี้แล้ว
ตามจับคนร้ายให้ป้าทีเพราะอาจจะไม่ได้แค่เกิดกับร้านป้าร้านเดียว
แต่อาจจะไปทำกับร้านอื่นแบบนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยไม่อยากให้มีถังที่ห้าที่หกที่เจ็ดหายไปแล้วนะคุณนะ
แต่ละถังเนี่ยมันก็ เออแล้วต้องไปชดใช้ที่ร้านเขาด้วยนะ คุณแพงนะถังแก๊สอะ
เพราะไม่มีถังไปเติมถังมันหายไปหมดแล้วครับ